แต่การชุมนุมมันร้อนแรงขนาดไหน
แล้วมันมีความเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของเกมคุณพ่อคุณแม่

ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ไม่ว่าจะเป็นคุณลูกนะครับ
การชุมนุมคาร์ม็อบป๊อปแคท

สุนควันกระสุนยาง

การชุมนุมศุกร์สิบสาม วันศุกร์ค่ะจำได้

รุ้งปนัสยาโพสต์เมื่อคืนนี้ตาบอด
ไฮโซลูกนัดตาบอดไปเรียบร้อยแล้ว
ไฮโซลูกนัดก็คือธนัทธนากิจอำนวย
ตอนโดนยิงเนี่ยไม่เป็นไรใช่ไหมแล้วก็ยังอยู่ในระหว่างการผ่าตัด
แต่ไปมารุ้งปนัสยาซึ่งเป็นแก่นำกลุ่ม
ราษฎรเป็นคนโพสต์เรื่องนี้ใช้คำนี้เลยนะ
และคนระดับลุงจะมาโพสต์อะไรสุ่มสี่สุ่มห้าได้ไง
ด่วนฮะลูกนัดตาบอด
หลังจากเจ้าหน้าที่ยิงแก๊สน้ำตาก็คือการชุมนุม
ศุกร์สิบสามที่ผ่านมาครับแล้วคนแชร์
คนพูดเรื่องนี้กันสนั่นหวั่นไหว
นี่ขนาดการไปชุมนุมเนี่ยโดนยิงถึงขั้นเลือดตกยางออกเข้าใจ
เฟซบุ๊คของไฮโซลูกนัดยังอะยังไม่มีปฏิกิริยาอะไร
กับการพูดเรื่องนี้ที่รุ้งบอก

เฟซบุ๊คของไฮโซลูกนัทเนี่ยยังไม่ได้พูดเรื่องดังกล่าวนี้
แต่คนที่พูดมาไงวะ พี่เอ๋ปรินาไกรคุปฮะ
สสราชบุรีพักพลังประชารัฐแฮชแท็กรับน้องไฮโซลูกนัด
โดนรับน้องจากการเปลี่ยนค่ายเป็นไงตาบอดเลยใช่หรือเปล่า
นี่พี่เอ๋บอกนะฮะเฮียบุ้งประกาศชัดไฮโซลูกนัด
ได้ชดใช้จนหมดสิ้นยินดีต้อนรับอย่างเป็นทางการ
ประโยคแรกอาจจะงงแต่ตอนนี้พี่เอ๋บอกว่า
ถ้าโดนขนาดนี้กลับบ้านเถอะอย่าไปยุ่งกับเขาเลย
ตรงนั้นมันอันตรายไม่รู้ใครเป็นใครแล้วพี่เอ๋เตือนซ้ำด้วยว่า
ครั้งนี้ครั้งนี้คือศุกร์สิบสามเสียดวงตาครั้งหน้าอาจตายได้นะ

โซลูกนัทไม่ควรจะไปแบบนั้นแฟนคลับพี่เอ๋เข้ามาแห่บอกว่าจริง
เหมาะสมพี่เอ๋เตือนอย่างนี้ดีแล้วพี่เอ๋ก็เลยบอกว่าเนี่ย
ถ้ากลับไปคิดอีกคราวหน้าเนี่ยอาจจะตายนะถ้าคิดไม่ได้
ไฮโซลูกนัดอาจจะตายได้เป็นบทเรียนราคาแพงมาก
ย้อนกลับไปทีตกลงแล้วไฮโซลูกนัดโดนยิงเหรอ
ใช่โดนยิงแต่ไม่รู้ว่าใครยิงใครพูดเนี่ย
ท่านเป็นโคศกของบชนด้วยบอกก็ยอมรับนะ
ไฮโซลูกนัทเห็นภาพแล้วล่ะโดนยิงแต่ใครยิงไม่รู้

เข้าใจว่าอยู่ในระหว่างการผ่าตัด
แต่ไฮโซลูกนัดมีคดีอยู่ในตัวอยู่แล้วนะฮะ
ถือว่าเป็นแกนนำกลุ่มคาร์มอบในวันศุกร์สิบสามทั้งนั้น

แต่ถ้าหากสุขภาพร่างกายจบเมื่อไหร่
คดีจะไปหาไฮโซลูกนัดอีกละลอกหนึ่งนะฮะ อืม
คุณผู้ชมทีนี้เนี่ยเราประมวลภาพให้